ไทยลีกครับในบ้านเราความเข้มข้นนะครับกับเกมคู่วัน
เสาร์นะครับมีสามคู่สามสนามที่น่าสนใจแล้วก็อีกหนึ่ง
แต่นี่คือคู่บิ๊กแมชเลยครับคู่เอกนัดที่สิบเก้า
บุรีรัมยูไนเต็ดที่ชนะรวดมาห้านัดหลังสุดในลีก
เปิดบ้านต้อนรับ บี จี ปทุม จ่าฝูงที่ชนะในลีกมา เก้า นัดติดต่อกันครับ
นาทีที่เก้าอาเดสตูเยสวางบอลยาวดูลูกนี้ครับเกี่ยวเดียโก้
เกี่ยวขวาแล้วยิงซ้ายครับโอ้โหยิงเร็วปัดไม่พ้นครับศิวรักษ์
ยิงทีมเก่าครับดิโอโก้หลุยส์ซานโตแล้วคน assist ก็เป็นนักเตะเก่าของบุรีรัมย์ด้วยครับตูนเยส
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ บีจี จากนั้น ในช่วงครึ่งหลังนะครับ
บุรีรำเกือบตีเสมอแต่ว่าชัดชัยบุตรพรมนี่แหละครับ
เซฟลูกฟรีคิกของศาสลักหายประโคนแล้วก็ลูกซ้ำนะครับของพรรษาเหมิบูลเอาไว้ได้
ก่อนหมดเวลาสันติภาพจันง่อมของ บี จี ไปทำฟาวรับเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม
แต่จบเกม บีจียังบุกมาชนะบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ครับเป็นการชนะทั้งไปทั้งกลับ
รวมถึง ชนะในลีกติดต่อกันเป็นนัดที่สิบนะครับมีเพิ่มเป็นห้าสิบสามคะแนนนำโด่งต่อไป
ส่วนบุรีรำสามสิบสองแต้มเท่าเดิมอยู่ที่สามครับ
อีกคู่หนึ่งโปลิสเทโรครับอันดับสิบเอ็ดเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือรองจ่าฝูงไป สอง
โดยมังกรโล่เงินเนี่ยขึ้นนำก่อนจังหวะนี้ครับอาทิตย์ไหลย้อนกลับมา
ดราแกนบอสโควิชครับอดีตศูนย์หน้าของสิงห์เจ้าท่ายิงทีมเก่าครับ
ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นนะครับ
ประตูในช่วงครึ่งหลังครับนาทีหกสิบห้าเทโรครับลูกนี้
คอนดีฮีล็อกหลบมาแล้วบอลเนี่ยมาเข้าทางของอาทิตย์ปุจินดาครับ
ซัดเต็มๆเลยยิงทีมเก่าอีกแล้วครับ
จบเกมโปรลิสเทโรสองศูนย์ครับขึ้นมาอยู่ที่สิบชั่วคราว
ส่วนการท่าเรือแพ้สองนัดติดต่อกันแล้วครับมีสี่สิบแต้มเท่าเดิม
ผลอีกสองคู่แบงคอกครับเอาชนะราบุรี สองหนึ่ง
เฮเบอร์ตี้ครับเพิ่งย้ายแบงคอกในเลข๒
ก็ยิงราชบุรีทีมเก่าอยู่แล้วนะครับเมื่อวาน
ดยิงประตูทีมเก่าทำงานเกือบทุกสนามเลยครับ
ประตูต่อหนึ่งโปรแกรมวันนี้อีกสี่คู่ห้าโมงเย็น
ประจวบเจอกับทางเชียงรายหกโมงเย็นนะครับ
นครราชศรีมาพบกับสุพรรณบุรีหกโมงครึ่งนะครับ
นาทีสามสิบนาทีเมืองทองเจอสุโขทัย
คู่นี้ก็น่าดูนะครับแล้วก็หนึ่งทุ่มตราดพบกับชนบุรีครับ